ติดตามความหวานของหัวใจของสาวจิ๊บปกฉัดกันหน่อย
ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าเธอมีความชอบที่แบบหลากหลายเหลือเกิน
บางทีก็คบสาวหล่อบางทีก็คบหนุ่มหล่อ
มาคราวนี้ถึงคราวของหนุ่มหล่อคนนี้เหมือนกัน
ชื่อว่าคุณบอสนั่นเองนะคะเป็นดารานุ่ม

ว้ายนิสัยล่ำคือหุ่นล่ำนิสัยดี
นิสัยดีนี่แหละเขามีภาพไปโชว์สวีทริมทะเลการออกมาว่อนโซเชียลนะคะ
คนไร้คู่อย่างพวกเราก็อิจฉาค่ะ
มีหนำซ้ำยังมีข่าวแววมาจากคนใกล้ชิดของทั้งคู่ว่า
เร็วนี้ทั้งคู่น่าจะมีข่าวดีแล้วล่ะ
จูงมือเข้าประตูวิวากันเป็นคู่ต่อไป
เนื่องจากว่าฝ่ายชายก่อนหน้านี้ประมาณเดือนตุลาคม
งานนี้ค่ะก็ไม่ไหวโดนชาวเน็ตเมาส์แรงว่า
ที่รีบจะแต่งงานเนี่ยเป็นเพราะว่าสาวจิ๊บกำลังมีเบบีหรือเปล่า
ทำให้มีข่าวว่าคู่นี้เตรียมสละโสดแบบสายฟ้าแลบไปอีกคู่นะฮะ
ทั้งที่เพิ่งจะคบกันได้ไม่นานเอง
จิ๊บก็ออกมาบอกถึงเรื่องที่ทุกคนสงสัยเอาให้หายสงสัยกันไปเลย
บอกว่าหวานใจรุ่นน้องทำเซอร์ไพรส์ให้จริง
แต่เป็นเพียงแค่การขอเป็นแฟน

อย่าเพิ่งข้ามขั้นเขาสิเขาเพิ่งคุยกันนะฮะ
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ป่องแน่นอนจ้า

เป็นเพราะว่าอ้วนขึ้นก็เท่านั้นเอง
มีข่าวเซอร์ไพรส์ว่าจะแต่งงานยังไงคะ โอ้
ข่าวก็เกินไปนิดนึง
คือขอจริงแต่ว่าขอเป็นแฟน

ก็ขอบคุณนะขอบคุณโอกาสที่ทำให้บอสเขาได้แบบ
เหมือนกับได้เข้ามาเมลต์หัวใจเราให้เรารู้สึกดีอะไรอย่างนี้
ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีคนมาแบบมาดูแล
หรือว่าแบบมาแบบให้ความสุขทางใจเรา

ถ้าเกิดจะมีอะไรขึ้นก็หนูจะบอกพี่ก่อนเนาะแล้วก็จะบอกคนรอบข้างให้รู้

คุณบอสเนี่ยเขาเป็นนักแสดงรุ่นน้องไปถ่ายละครด้วยกัน
ก็เลยมีความรู้สึกแบบสปาร์คกันนิดหน่อยปิ๊งปั๊งปิ๊งปัง

รุ่นน้องมาขยันขายขนมจีบแบบนี้ก็เลยเปิดใจ
สรุปยังไม่แต่งงานนะจ๊ะ ยังไม่แต่งและยังไม่ท้อง
ที่เห็นบวมเนี่ยอ้วนขึ้นเฉยสี่กิโลเท่านั้นเองนะจ๊ะ